คุณผู้ชมครับไปดูที่อุดรธานี
ตำรวจจังหวัดอุดรธานีเนี่ยไปจับตัวหนุ่มหนองคาย ค่ะ

เขาบอกเมายืมขี่กลับบ้านแป๊บเดียว
ยืมยืมขี่กลับบ้าน

เนี่ยให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ที่คุณบอกว่าคุณยืมเนี่ยยืมนี่ต้องบอกเจ้าของนะ
ขอยืมนะแต่การเอาไปโดยไม่บอกเขาไม่เรียกว่ายืมจ้ะ
นั่นน่ะสิก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของ
หอพักอยู่สบายซอยทานเลิศเขตเทศบาลนครอุดรธานี
คือเจ้าของรถตัวจริงเป็นนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
ไปแจ้งความตำรวจเขาก็ตามมาดูกล้องวงจรปิด

คนร้ายคือนายพิเชษมีธรรมเป็นชาวตำบลสะไครจังหวัดน้องคาย
สอบสวนเขาก็สารภาพนะบอกว่าเขาทำงานอยู่บริษัทผลิตอุปกรณ์ทันตกรรม
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปหาเพื่อนที่หอพักนี่แหละหอพักอยู่สบายเนี่ย
ก็เจอรถจักรยานยนต์ที่มีกุญแจเสียบคาไว้อยู่
เขาก็เลยดึงกุญแจออกไปวางไว้บนโต๊ะห้องผู้จัดการหอพัก
แล้วก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนจนดึกแล้วก็เมา
พอเมาแล้วทำไมรู้ไหมคุณไม่ได้อยากกลับบ้านนะคิดถึงแฟน
อยากไปหาแฟนก็เลยขี่รถกลับไปหอพัก
โดยไม่ได้นำรถไปส่งคืนจนเจ้าของหอพักเนี่ยโทรศัพท์บอกว่า
เอารถมาคืนได้แล้วเขาก็กลัวความผิด
แล้วก็ถูกตามจับส่งตัวดำเนินคดี
เขาบอกว่าก็เห็นเสียบอยู่ก็ไปวางเอากุญแจไปวางหน้าหอพักแล้วนะ
แต่ ถล่ะ แต่ว่าร เมาไงก็ขอยืมคำขับก่อน